เอาละครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไป
ว่าไปดูพ่อค้าไอเดียเจ๋งขายกาแฟ
แต่เขาก็คิดนะจะขายอย่างไรจะใส่ถุงมากถุงน้อย
ใส่น้ำเยอะน้ำแข็งยังไงอะไรเท่าไห
ปกติแล้วก็ ยี่สิบห้า บาท สามสิบ บาท ถ้าเป็นลักษณะถุงนะ
ใช้วิธีการในการคำนวณอัตรา
ถ้าเต็มถุงก็ขายตามราคานั้น ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท
แต่ว่าพ่อค้าที่นี่ที่จังหวัดสุราธานีนะครับ
ใช้ตาชั่งมาชั่งเลยทั้งน้ำแข็งทั้งน้ำชากาแฟนะครับ
เพื่อจะเป็นการขายเขาบอกว่าอย่างเที่ยงตรง
เท่ากันทุกถุง ชื่อก็ดีนะฮะ บุญโขชากิโล
แล้วก็ปริมาณทั้งชาทั้งกาแฟทั้งน้ำทั้งน้ำแข็งจะเท่ากันเป๊ะ

เออนะครับเขาบอกว่านี่แหละฮะพ่อค้าหัวใสไอเดียเจ๋งคนนี้ก็คือ
คุณธีรพงศ์แก้วแดงนะครับ
เจ้าของร้านน้ำชาบุญโขชาโบราณ
ลงมือชงชาเตรียมใส่ถุงช่างกิโลให้กับลูกค้าที่มาซื้อบริเวณหน้าร้าน
ที่ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบห้า ถนนตลาดล่าง ตำบลตลาด อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ซึ่งขายชากาแฟและน้ำชนิดอื่นที่ไม่เหมือนกับร้านอื่นตรงที่ใช้นี่แหละครับ
ตาชั่งเป็นเครื่องวัดในการขายนี่นะฮะ
คุณธีรพงศ์เล่าว่าก่อนที่จะมาเปิดร้านน้ำชาบุญโข
เคยทำงานบริษัทเอกชนมาก่อนเริ่มขายมานานสิบสองปีแล้ว
โดยเฉพาะสูตรชาที่นำมาขายก็เป็นสูตรของทางร้าน
ค้นพบจนได้สูตรที่ลงตัว
รสชาติเข้มข้นไม่เหมือนใครถุงใหญ่ขนาดนี้

แต่ว่าเขาบอกว่าช่วง ห้า ปีหลังเริ่มคิดวิธีในการเพิ่มยอด
ตอนแรกเห็นจะใส่ถุงเป็นกระดาษเหมือนกับคนอื่น

ก็เลยหันไปขายเป็นกิโลนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำชาเย็นกาแฟเย็นหรือน้ำชนิดต่าง

นี่คุณพี่บอกของผมเนี่ยครึ่งกิโล

ขนาดถุงละ หนึ่ง กิโลขายราคา สามสิบห้า บาทครับ
ถุงละกิโลครึ่งขายในราคา สี่สิบ บาท

จะดื่มกันยังไงกิโลครึ่ง นะฮะ
หรือถ้าเป็นแบบโอ่งผมบอกแล้วโอ่งมีส่วนเกี่ยวข้องคุณ
มังกรเล็กแบบเมื่อสักครู่นี้นะฮะ

คือโอ่งเล็กเนี่ยราคาขายไปเลย

โอ้โหการตลาดสุดยอดจริง
โอ่งใหญ่เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท
แล้วก็นำกลับมาเติมใหม่ได้เพียง สามสิบเก้า บาท

เขาเรียกว่าลดปริมาณขยะด้วย

อย่าขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อนะ

ใส่ตะก้าหน้ารถอีกคุณนะฮะ

ตอนนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างมากนะครับ
แต่ละวันมีลูกค้าขาประจำขาจรมาซื้อดื่มกันเยอะเลย

ซึ่งร้านจะเปิดขายตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาของทุกวันนะครับ
เดี๋ยวเราให้คุณพี่เขาทำงานวิจัยดีกว่า

เป็นลูกค้ากลุ่มไหนแบบถุงแบบกิโลนี่กินกันกี่คนอะไรอย่างนี้ดีไหม
การตลาดมากต้องวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายก่อน
แล้วก็ถ้าคุณจะเอาองค์ใหญ่องค์ราชบุรีไปซื้อ
ก็ต้องถามคุณพี่เขาขายเท่าไหร่นะ

ก่อนจะไปถามคุณพี่เขาถามก่อนว่าดิฉันจะเอาจะเอารถอะไรไปซื้อ
หรือจะกินกับใครบ้างนะครับ

ก็คิดต่อยอดในการทำการตลาดได้ดีนะครับ